เรื่องของลูกน้ำยุงลายกันหน่อยนะคะ
รู้จักกันใช่ไหมคะรู้จักกันใช่ไหมคะตัวเล็กนิดเดียว สักประมาณเส้นได้ จิ๋วเดียว ผมเคยไปช้อนเลี้ยงปลากัด แม่ตีซะมันมาเป็นยุงในบ้านไง เออ เออใช่ ค่ะ
แต่มันก็ตัวเล็กใช่ไหมคะแต่คราวนี้คราวนี้มาแปลกค่ะคุณผู้หญิงท่านหนึ่งบอกว่าเฮ้ยนี่ตัวอะไรใช่ลูกน้ำยุงลายหรือเปล่า
คุณผู้ชมลองดูกับตาท่านเองนะคะว่าใช่หรือเปล่ามันตัวใหญ่มาก ไหน มึงเอาอีกแล้วลูกน้ำยุงลายอะไรไม่รู้ตัวใหญ่กว่าเพื่อนเลยใครรู้บอกกูหน่อย กูจะเอามาให้ป้ากิน

แล้วเสียวหางเสียวหัวมันจะกินปลากูไหม
ตัวเบลอเลย นี่ค่ะ ใหญ่มาก
ตัวใหญ่มากพี่เบิร์ตตอนที่เด็กเด็กพี่ไปช้อนเนี่ย

ตัวเล็กรอบนู้นไม่ใช่ในวงแดง

ไอ้นี่น่าจะเป็นพ่อน้ำปู่น้ำ

มันเหมือนม้าน้ำเลยตัวใหญ่มากเลย เออ
พี่ต้นตั้งข้อสังเกตเหมือนชาวเน็ตเลยบอกเหมือนมาน้ำเลยนะคะ

เจ้าของคลิปเนี่ยเป็นผู้หญิงนะคะไปตักลูกน้ำมาจากถังน้ำหลังบ้าน
ในเมืองเก่าอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย
มาให้ปลากินทำแบบนี้ทุกวันแต่ครั้งนี้ตกใจค่ะตกใจนะคะ
ไปเจอลูกน้ำตัวใหญ่มากแล้วสีมันออกแดงแบบนี้ค่ะ
ก็กลัวว่าไอ้เจ้าตัวใหญ่ตัวนี้
ซึ่งรูปภัณฑ์สันธารมันแปลกกว่าตัวอื่น
กลัวว่ามันจะไปกินลูกน้ำยุงลาย

พร้อมกับตั้งคำถามว่านี่มันคืออะไร

บางคนก็มาบอกว่าเออจริงแล้วนี่คือตัวอ่อนของจราเข้
บางคนก็บอกว่านี่คือม้าน้ำหรือลูกน้ำโปรแม็กซ์นะ
บางคนก็บอกว่าเจ้าเชื่อเรื่องของพญานาคหรือไม่
นี่แมงอโพธิคืออะไรอะ
เจ้าเชื่อเรื่องพญานาคบอกบางคนไปมองเรื่องพญานาค
หรือว่ามันเป็นท่านประธานบริษัท
กำลังคิดเหรอ ที่เขาฮิตกันอะ
เกาะกระแสขนาดนี้เลยเหรอ ใช่อะเออ
บางคนเข้าไปบอกว่าจะได้อะไรจากคอมเมนต์บ้างนะคะ
แต่มีคอมเมนต์หนึ่งที่มีสาระสุดแล้ว
ซึ่งมันไปตรงกับที่เราตรวจสอบมานะคะ

ให้ข้อมูลบอกว่านี่คืออันนี้อันนี้หยุดตรงนี้ก่อนนะคะ

เออ นี่คุณผู้ชมเอ๊ะ นี่มันคือตัวอ่อนของยุงยักษ์
แสดงว่ามันก็คืออยู่ในประเภทยุงเหมือนกันถูกไหมคะ
แต่เป็นยุงยักษ์นั่นเอง
นี่บางคนก็บอกว่าเอาไปใส่แยกพัชนะอื่นไหมมัน
มันเป็นตัวอ่อนแต่มันจะไปกินตัวอ่อนของยุงลาย
ยุงยักษ์มันมาอยู่ในเบาะพี่เขาได้ไงอะ

เออมันกลายพันธุ์จากอะไรยังไงหรือเปล่า
แล้วถ้าถ้าหากมันเป็นแล้วมันต้องเป็นยุงล่ะ ค่ะ

ใช่ใช่ค่ะอันนี้คือข้อมูลที่ถูกต้อง
โอ้โหนี่ถ้ามันดูดเลือดเรานี่เหมือนแบบดูดเลือดเอาไป
ไม่ยุงใหญ่จะไม่กินเลือดนี้นะคะ
ข้อมูลทีมงานไปหาให้เพราะมีปลายปากโค้งงอ

จะบอกว่ามันจะดูดเฉพาะน้ำหวานของดอกไม้เท่านั้น